อีกหนึ่งสถานที่อยากเชิญชวนชาวไทยทุกคนให้ไป
ก็คือที่พิพิธภัณฑ์บัญชาที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
เพราะมีพระฉายาลักษณ์พระราชประวัติ
รวมถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบ
จัดแสดงเพื่อเทิดพระเกียรติค่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์บัญชาที่ซอยขุนทิพย์ตำบลอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้มีการจัดแสดงพระฉายาลักษณ์พระราชประวัติ
พระราชกรณียกิจสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
และเปิดให้ทุกคนได้เข้าไปชมนิทัศกาลฟรีนะคะ
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยพระฉายาลักษณ์ที่นำมาจัดแสดงนั้นถือว่าหาชมได้ยากนะคะ
โดยเฉพาะพระฉายาลักษณ์ตามหนังสือพิมพ์ฉบับต่างที่เก่าเก็บค่ะ
คือย้อนไปยี่สิบกว่าปีก็มีมาจัดแสดงด้วย
อย่างเช่นพระราชกรณียกิจสมัยที่ดำรงพระอิสริยยศ
เป็นพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยทรงเข้าร่วมปฏิบัติการรบ
ในการต่อต้านการก่อการร้ายในภาคเหนือ
ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ
โดยเจ้าของพิพิธภัณฑ์บัญชาคือนายบัญชาวาจาสุวรรณ

บอกว่าพระชายาลักษณ์ที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้
ต้องการให้ประชาชนในพื้นที่ซึ่งอาจจะไม่มีโอกาสได้ชม
หรือไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ได้ชมพระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่สิบ
ที่หาชมได้ยากกว่า ห้าร้อย ภาพนะคะ
การจัดแสดงนิทัศกาลเพื่อเทิดพระเกียรติครั้งนี้
ดูภาพเคลื่อนไหวประกอบภาพนิ่งในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับประจำวันเสาร์นี้ด้วยก็ทำให้ผู้ที่เข้าชมนะคะ
ก็ปราบปลื้มแล้วก็ประทับใจค่ะ
วันนี้ที่มาจัดแสดงนิทรรศการเนี่ยคือเรา ส่วนมาก
เผื่อบางท่านไม่มีโอกาสได้ไปร่วมพิธีที่กรุงเทพ
ที่พระองค์ท่านเสด็จพื้นที่ต่างๆนะครับอย่างกับ ฝึก ร่วมของทหาร
เราก็ ลงภาพไว้ แล้วก็เลยว่าเก็บไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนเนี่ย
ถ้าเราเก็บไว้คนเดียวมันก็ไม่มีโอกาสที่คนอื่นจะได้รู้
แล้วก็เอามาเผยแพร่

หลังรุ่นน้องรุ่นหลานเนี่ยได้ได้ดูครับ
ได้ฟังเจ้าของพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว

คุณตาท่านนี้คือคุณตาแสวงอุ่นเกรดอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
คุณตาได้มาชมนิทัศกาลให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
บอกว่ารู้สึกปลื้มปิติอย่างมากนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยคุณตาแสวงเป็นสารวัตรทหาร
เสบียงไปยังสมรภูมิเขาค้อ
แล้วคุณตาได้มีโอกาสชื่นชมพระบรมี
อยู่ห่างจากพระองค์ท่านประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นนะคะ
ดังนั้นคุณตาแสวงเลยรู้สึกปลื้มปิติอย่างมาก
คุณผู้ชมคะท่านใดที่อยากที่จะไปชมนิทัศกาล

ก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามเส้นทางได้

เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม นะคะ
สามารถไปได้ที่พิพิธภัณฑ์บัญชา
อยู่ที่ซอยขุนทิพย์ตำบลอรัญยิก
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ครับ